บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพ้อฮักแท้
น้องจากพ่อกับแม่ ก็มีแต่เจ้าหันละเด้ออ้ายว่า
อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่าเบิ่งแง่งกันเด้อละ
ให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ
เป๊กชอบมากนะของพี่ไมค์พี่ลมพรใช่พยายามฝึกร้องอยู่แต่ สำเนียงก็ต้องเขาเลยอะ
วันนี้ถือว่าเตอร์ที่ไม่ธรรมดานะ ร้องยากอยู่นะเพลงนี้ ไม่ธรรมดา คนระยองร้องเพลงคนอีสานด้วยนะฮะเสียงขึ้นจมูกนิดๆมีเสน่ห์นะคนที่ขึ้นนาสิกหน่อยๆนะมีเสน่ห์

ดังทีก็ร้องค่อยๆเข้าไปเลย อ๋อเออสงสัยเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอกนะคุณยายนะ นะคะแต่วันนี้การ
ทำเพลงของเขาจะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าในแต่ละคำเงินทั้งนั้น

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
นักสู้ชีวิตของเรานะครับน้องเตอร์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท น้องเตอร์ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

สองหมื่นบาทครับ
จากเพลงของคุณไม้พิรมพรนะครับ

แม้จะเป็นภาษาอีสาน

เขาบอกว่าเพลงนี้มันไม่มีขอบเขต

จากไม่มีขอบเขตแล้วยังทำให้มีเงินสองหมื่นด้วยนะคะ

ถ้าเอารายได้ก็น่าจะเป็นชุดอิดกับ

แล้วว่าข้างบนมันก็ต้องออกโครงเหล็กอีกหน่อยนึงด้วยครับ มันต้อง เป็นตรงอืม ก็ยัง

มันยังเตี้ยไป ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ลวดโครงคงไม่ได้
เอาหลังคาเลยใช่ครับเอาหลังคาก่อน
กันฝนหน่อย วางแผนในการสร้าง

อันดับนี้เป็นแบบนี้
ด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยสอบถามว่า

เล้าหนึ่ง คือขยายได้

ความฝันนะคะที่ค่อยไต่

เขาบอกเป็นยาของเขาเขารู้ครับ

ตรงนี้เหรอคะ แล้วใส่ เออมันแก่ปวดได้

ก็ใส่ใบเตยก็

สารกายมันจะเป็นพวกต้นสมุนไพร
ที่ที่เขา บอกแล้วว่า จัง

ผืนดินมีแผ่นดินให้ให้เก็บ
บานขังหม้อค่ะก็กิน

เดินขอบบ่อยไหมฮะ ไม่ค่อยเดินนะเจนี่
เอาละหวาดเสียวเนอะคุณยาย

ปกติดีแล้วนะคะ

เฉพาะในห้องน้ำล้มแล้วเนี่ย

ก็ คนโตครับพี่

จบปริญญาตรี
แล้วครับอ๋อจบแล้วคุณยาย

มา เขาคงกลับมาเยี่ยม
มั้งเนอะ กลับไหมยายไม่ได้

กลับครับ ก็กลับทุก

กลับมาทะเลาะกับ
กลับมาทะเลาะกันได้แล้วก็ เพราะปีนี้
ยายก็เจ็ดสิบห้าแล้ว

ติเนอะเราเราก็

เตอร์จะเป็นไงครับ

พี่ เพราะว่า พูดไง
เราอยู่กับเขามาตลอด
ใช่พี่ ก็ เหมือน

ทุกอย่าง ก็เข้าใจความ ครับ

คะเตอร์ ทุกวันนะครับยาย

งอย่างนี้ครับ แล้วยาย
ว่าไง เออ แล้วยายบอกรักเตอร์บ่อยไหม

นว่าเขาแค่นี้ บอกเขาบ่อยไหมคะคุณยาย

อ่อนนะ เรานี่ ใช้ได้นะ อบอุ่นนะ
ความสุขของคนแก่นะฮะ

กันต่อไปค่ะกับเพลงต่อไปค่ะ

ศึกษาหรือว่าเล้าไก่เพื่อ

ครับมาถึงเพลงที่
ครับ ผ่านไปแล้วสอง

มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่๓
มาเลยครับ ตกใจ เรียก
ได้ว่าเพลงที่

น่าจะเป็นของวงเส้นเล็ก เส้นเล็กอ่าโอเค เส้นเล็ก เส้นเล็ก
เพลงแรกได้เพลงของ คุณยอด

เส้นเล็ก เพลงหน้าขอให้ได้บักแตงโม

ครับไหวไหมไหวครับพี่วัยรุ่น

เพลงนี้ส่วนมากจะร้องที่
งานโรงเรียนนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้

ถ้าหยุดรับสองหมื่นแต่ถ้าสู้ต่อก็มี
สิทธิ์ได้สี่หมื่นบาทหรือ

ตัวช่วยนะครับตัดสิน
ให้ดีเพลงนี้ครับเพลงที่
นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทฟังอิน
โทรไปแล้วนะครับน้องเตอร์จะ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
เพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยังคง มุ่งมั่นเหมือนเดิมนะครับสู้และไม่ใช้ตัวช่วย

ก็สู้สู้ สู้สู้สู้
เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลงมาครับ

เจอ โธ่คนดีเชื่อใจ

เธออย่างวันนี้ไม่

โชว์เบอร์ไม่รักเธอ

รักใคร อยาก
โทรไปหา จัง

ไหม เติบ
โปรโมชั่นเสริม

ดไป ถ้าอยาก
จะเซฮันโลแต่มัน
โทไหม ได้เติ
มออนไลน์มาหน่อยได้

มือถือผิดอย่าคิดว่าพี่ไม่รัก
จะยึกยักไปไหนแล้วแม่ควันยืน
อ่านหนังสือเรียนหนักก็เลยพักฟื้น
คนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน
อยากโทรไปหาจังแต่ตังยังไม่เติม
โปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะเซฮันโลแต่มันโทรไม่ ได้
เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต